คุณผู้ชมว่ากันด้วยเรื่องของสุนัขที่เลี้ยงไว้และกัดเจ้าของ
คราวนี้เป็นสุนัขพิษบูอีกแล้วนะครับ
ที่ชนบุรีเนี่ยนะคุณมีบ้านหลังหนึ่งเขาเลี้ยงสุนัขพิษบูเอาไว้
และทีนี้มีเพื่อนบ้านมาหาเจ้าสุนัขพิษบูตัวนี้
อยู่มันก็อารวาสมันก็เห่าใส่เพื่อนบ้าน
แล้วก็จะกระโจนกัดเจ้าของซึ่งเป็นสองพี่น้องเนี่ยที่บาดเจ็บอยู่เนี่ย
รีบเข้าไปดึงคอของเจ้าสุนัขพิษบู
ปรากฏว่าสุนัขพิษบูที่เลี้ยงมากับมือตั้งแต่อ้อนแต่ออดเนี่ย

จนผู้หญิงได้รับบาดเจ็บคุณแขนถูกกัดเวอะเลย
ตอนเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือที่บ้านเนี่ยนะครับ
ผู้หญิงก็บอกโอ๊ยโอ๊ยปวดมากปวดมาก
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงซึ่งเป็นพี่ชายของเธอ

แล้วบอกปวดไม่ไหวแล้วปวดไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าคมเขี้ยวมันเข้าไปถึงกระดูกเลยคุณ
สองพี่น้องนอนบาดเจ็บโอดโอยอยู่ภายในบ้านเล็กที่สองร้อย
ทับสี่หมู่แปดตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ

ค่อยในการพันผ้าโดยเฉพาะตัวพี่ชายนะคุณ
เขาบอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วปวดปวดปวดเหลือเกินเนี่ย
ได้แต่ร้องควนคลางแบบนี้นะครับ

ผู้ชายก็คือนายวิชาคงประเวทอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับ
ถูกกัดที่ข้อมือทั้งสองข้างคุณถูกกัดที่ข้อมือ
โอ้โหโดนเส้นลงเส้นเลือดเลือดอาบเลย
เขามีอาการปวดหนักเลยนะครับบาดแผลชะกัน

ส่วนน้องสาวที่ถูกกัดคือนางสาวดวงตาวันนุรัติอายุสี่สิบปี
ถูกกัดที่ต้นแขนขวาเป็นบาดแผลชะกันเหมือนกัน
ทีนี้กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลบ้านบึงแล้วครับ
ขณะที่ญาติญาติก็เล่าให้ฟังนะครับ
โดยเฉพาะสามีของนางสาวดวงตาเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนที่เกิดเหตุคือมีเพื่อนบ้านมาหาที่บ้าน
เมื่อสุนัขพิษบูที่เลี้ยงอยู่
ชื่อมันก็หวานคุณชื่อเจ้าหวาน

ทีนี้ตัวคนเลี้ยงเองก็คือผู้บาดเจ็บนะครับ
นายวิชาและก็นางสาวดวงตาสองพี่น้อง
ก็รีบเข้ามาห้ามมาดึงเชือกเจ้าหวานให้ออกห่างจากเพื่อนบ้าน
ตอนนั้นไม่รู้เจ้าหวานมันเป็นอะไร
มันหันมาแว้งกัดใส่เจ้าของคุณ
คาคมเขี้ยวของมันจนเจ้าของทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บ
วิ่งหนีไปในบ้านแล้วก็ไปนอนบาดเจ็บร้องโอดโอ
จนกระทั่งกู้ภัยมาเนี่ยนะครับนี่เจ้าหวานนะฮะ
เจ้าหวานมันหน้ามันไม่หวานนะดุดุนะฮะ

ใช่นะครับทีนี้เกิดเหตุเมื่อวานใช่ไหมครับ
วันนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางมายังบ้านที่เกิดเหตุนี้อีกครั้งนะครับ
ก็ไม่พบคนเจ็บแล้วเพราะคนเจ็บถูกส่งรักษา

แต่ทีนี้คนเจ็บไปไหนเดี๋ยวเราบอกคุณผู้ชมนะครับ
ก็มาพบนายชัยวัดรัตนะซึ่งเป็นลูกชายของคนเจ็บ

ก็บอกว่าขณะนี้แม่แล้วก็อาได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งในเขตพื้นที่อำเภอพนัฐนิคม
เพื่อไปรักษาตัวไม่กล้ากลับมาที่บ้านนะครับ
ส่วนเจ้าหวานแม่ได้เอามาเลี้ยงไว้ตั้งแต่มันยังเล็กอยู่เลย
เลี้ยงแล้วก็ฝึกมันจนเชื่องนะครับ
หวานจริงจะเชื่อฟังแม่มาก
แต่ครั้งนี้ก็ไม่รู้เจ้าหวานมันเป็นอะไรนะครับ

ส่วนลูกชายเองบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าหวานเนี่ย
มันเห็นคนแปลกหน้าที่เข้ามาในพื้นที่มันก็เลยดุนะครับ
แล้วมันก็หวงพื้นที่มันก็กำลังโมโหอยู่

ทำให้เจ้าหวานตอนนั้นไม่ยอมฟังเสียงใครเลยแม้แต่เจ้าของก็ตามนะฮะ
จังหวะนั้นแม่กับอาเข้าไปห้ามมันนะครับ
จึงไอ้เจ้าหวานเนี่ยมันเลยหันมากัดแม่และอา

นายชัยวัดลูกชายของผู้บาดเจ็บยังบอกอีกนะครับว่า
ปกติเจ้าหวานมันเชื่องมากนะคุณนะ
เลี้ยงมาแต่อ้อนต่อออดไม่เคยกัดใครเลย
ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ
แล้วก็เราก็ถามว่าเอ๊ะแล้วบ้านหลังนี้จะเลี้ยงเจ้าหวานไว้อีกไหมนะฮะ
ลูกชายของผู้บาดเจ็บนะครับก็บอกว่าแม่บอกว่ากลัว
ไม่กล้าแล้วล่ะนะฮะจะไม่ขอเลี้ยงเจ้าหวานต่อไปแล้ว

แม้จะรักจะผูกพันเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะคุณ
แต่ทีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะถ้าเลี้ยงไว้ก็กลัวอันตรายอีก
ก็เลยจะขอยกเจ้าหวานให้คนอื่นนำไปเลี้ยงต่อ
โอ้โหช่วงนี้มีการนำเสนอข่าว
สุนัขพันธุกัดเจ้าของบ่อยครั้งนะ

กลัวมากคือทำเป็นสีเทาไว้เบลอไว้ค่ะ
คือเลือดทั้งหมดเลย ใช่ค่ะ